สวัสดีค่ะ ผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตมามาทางสาย
ค่ะ ความหวังที่จะได้เห็นการปฏิรูปตำรวจ
โผล่น้ำมาให้มีความหวังอีกทีหนึ่งแล้วครับ อธิบายได้ว่าเรื่องนี้ในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประเด็นการปฏิรูปตำรวจ ได้เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมาก
ไปทำโพลกันที่ไหนที่ไหนเขาก็บอกอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจมากที่สุด
แล้วในช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมา มีกรรมการมาแล้วหลายชุด
ในชุดของสมาชิกสภาปฏิรูป มาสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศสปท.
มาถึงคณะปฏิรูปประเทศด้านตำรวจ แล้วสุดท้ายขึ้นมา
ก็มาทำเป็นร่างพรบตำรวจโดยมีคุณมีชัยเป็นประธาน
หลังจากร่างพรบตำรวจเสร็จออกมา หายไปเลยครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไง แต่ว่าพอตรวจสอบดูปรากฏว่าอ๋อ
คอรมอเนี่ยเขามอบหมาย ร่างพรบตำรวจที่คุณมีชัยเป็นประธานเนี่ย
ส่งไปให้คณะกรรมการกฤษฎิกาดู คณะกรรมการกฤษฎีกานั่นก็คือ
ที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล คณะกรรมการเอาไปกฤษฎีกาเอาไปพิจารณา
อยู่พักใหญ่ แล้วก็ส่งกลับมาให้นายกรัฐมนตรี
หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบไปอีก แล้วที่บอกว่าโผล่พ้นน้ำมาแล้วเนี่ย
คืออะไร มีหัว
อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ บิ๊กตู่ตั้งมีชัยคุมร่าง
กฎหมายตำรวจ ความหมายก็คือว่า
ก่อนจะนำพระราชบัญญัติร่างพรบฉบับนี้เข้าสภา ให้สส.
พิจารณาออกมาเป็นกฎหมายเนี่ย นายกก็ตั้งกรรมการอีกชุดหนึ่งขึ้นมา
ให้ไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วในคำสั่งนี้ก็ให้อาจารย์มีชัยเป็นประธาน
มีคนสำคัญสำคัญเยอะเช่นอาจารย์บวรศักดิ์
คุณอัจฉพรจารุจินดา คุณหญิงทิภาวดีเมฆสวรรค์
คุณเข็มชัยชุติวงศ์ประพันธ์นยโกวิทอุดมรัฐอมฤต
ลตำรวจโทอำนวยนิมมโนเยอะหลายคน ให้อำนาจหน้าที่ว่า
หนึ่งให้ไปตรวจพิจารณาร่างพรบตำรวจ
และร่างพรบการสอบสวนคดีอาญา ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
โดยเร็วนะฮะแล้วก็สองมีอำนาจจะเชิญเจ้าหน้าที่
ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจมาชี้แจงข้อเท็จจริงได้
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้คำว่าโดยเร็ว ก็หมายความว่าอย่าช้า อย่าช้า
จุดน่าสนใจก็คือว่า ร่างพรบฉบับนี้ คุณมีชัยเคยเป็นประธานมา
แล้วพอผ่านกฤษฎิกาเรียบร้อยไปแก้ไปไขตรงไหนเราก็ไม่รู้
แล้วย้อนกลับมาให้นายกนายกก็ตั้งคุณมีชัยนั่นแหละ
ไปดูรายละเอียดในร่างพรบที่ตัวเองเป็นประธานมาอีกชั้นหนึ่ง
ฉะนั้นถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าเออได้คนที่ทำมากับมือ
มาพิจารณาใหม่อีกทีนึงมันน่าจะเร็วขึ้น
แต่ว่ามองในแง่อีกแง่หนึ่งก็มองได้ว่า เอ๊ะทำไมต้องตั้งกรรมการขึ้นมาอีก

โดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อร่างพรบ.
กฤษฎีกาไปดูรายละเอียดไปปรับปรุงไปแก้ไข

รัฐบาลก็จะส่งไปที่สภาเลย
แต่คราวนี้กลับย้อนกลับไปให้
อาจารย์มีชัยดูอีกทีหนึ่ง
ก็เอาเถอะ ก็ถือว่า
เมื่อไม่เงียบไปเฉยก็ถือว่าดีแล้ว ถือว่าดีแล้ว
ฉะนั้นยังมีความหวังครับว่าจะได้มีโอกาสออกมาใช้เป็นกฎหมาย
แล้วเมื่อข้อเสนอต่างๆที่คณะกรรมการหลายๆชุด ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ออกมาใช้เป็นกฎหมาย เราก็เชื่อกันว่าวงการตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนเนี่ย มันจะต้องดีขึ้น
มันจะต้องดีขึ้น สังเกตดูนะครับ
ร่างพรบที่จะออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้เนี่ย มีสองฉบับซ้อนกันอยู่
พรบตำรวจแห่งชาติที่อาจารย์มีชัย เป็นประธานเนี่ย
พระราชบัญญัติการสอบสวนคดีอาญา อันนี้สำคัญ
สำคัญก็คือว่า ในร่างพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยสิ่งที่เรา อยากเห็น
วงการตำรวจอยากเห็นมากที่สุด คือการโยกย้ายแต่งตั้ง
ที่มีข้อกำหนดที่จะเป็นธรรมให้มากขึ้น พุ่งเป้าไปที่
การแก้ปัญหาการซื้อตำแหน่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
การซื้อขายตำแหน่งตำแหน่งผู้กับตำแหน่งผู้การ
ตำแหน่งผู้บัญชาการตำแหน่งสารวัตรอะไรก็ตามแต่
มันคือรากเง่าของความเลวร้ายในวงการตำรวจ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเมื่อคนที่ได้ตำแหน่งมาโดยการซื้อตำแหน่ง
ต้องใช้เงินใหม่หลายล้าน บางตำแหน่งก็บอกสิบกว่าล้าน
ยี่สิบล้าน พอใช้เงินมากมากอย่างนั้นเนี่ย
ไปกู้เงินเข้ามาไปเอาเงินมาจากไหนก็ตามแต่
สุดท้ายก็ไปรับสวย ไปรับในสิ่งที่ผิดกฎหมายก็แก้ไม่ได้
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องความยุติธรรม
ฉะนั้นตำรวจก็จมปลักอยู่กับการหาเงิน

แต่ว่าถ้าได้เป็นโดยไม่ต้องใช้เงินมาเกี่ยวข้อง
เขาก็มีกำลังใจที่จะ ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมากับสิ่งผิดกฎหมายได้
ไม่ต้องไปคอยรับสวยจากสถานบริการจากอาบอบนวดจากอะไรต่ออะไรทั้งหลาย
ฉะนั้นเวลาใครทำผิดอะไรก็สามารถที่จะเดินหน้าจับกลุ่มมาลงโทษมาดำเนินคดีได้
นั่นถ้าพูดถึงว่าแก้ปัญหาเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
ส่วนพรบเรื่องการสอบสวนคดีอาญาเนี่ย มีเนื้อหาที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา
เรื่องการสอบสวนซึ่งเป็นปัญหามานานแล้ว ที่ผมเคยพูดมาตลอดว่า
ไอ้ต้นทางยุติธรรมเนี่ยมันบูดเบี้ยว สุดท้ายขึ้นมา คนผิดก็กลายเป็นถูกคนถูกก็กลายเป็นผิด
ใช้เงินสั่งได้ใช้เงินซื้อได้ใช้เงินแทรกแซงการสอบสวนได้ สุดท้ายขึ้นมาก็เป็นปัญหา ที่ใครเจอกับตัวเองก็จะรู้
มันก็ส่งผลที่ เราได้ยินกันว่ามีคนไม่ผิดมากมาย ติดคุกฟรีๆอยู่ขณะนี้
มีคนผิดอีกมากมายลอยนวลอยู่ แล้วนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำทางความยุติธรรม

ฉะนั้นในพรบการสอบสวนคดีอาญาที่จะออกมาเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้เยอะเช่น
ให้อัยการไปร่วมสอบสวนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนเกิดเหตุไปดูสถานที่ด้วยกันอะไรด้วยกันคืออย่างน้อยเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในกำมือตำรวจฝ่ายเดียว
อายการจะเข้ามามีส่วนส่วนดุลในเรื่องความยุติธรรม
การตามตัวผู้ต้องหา ที่มีเงินมากที่มีเส้นใหญ่มาล้มเหลวเนี่ย ที่ลงโทษมาล้มเหลวก็เพราะ ก็เพราะว่ากระบวนการสอบสวนไม่ตรงไปตรงมา
ถ้านึกได้เนี่ยตอนนี้คดีที่เกี่ยวข้องกับลูกทายาทกระทิงแดงนึกออกไหมครับ จนป่านนี้ยังโยนกันไปโยนกันมาโยนกันมาโยนกันไประหว่าง กองคดีต่างประเทศของตำรวจระหว่างอัยการฝ่ายต่างประเทศของสำนักงานอัยการสูงสุด และระหว่างกระทรวงต่างประเทศ ไปถามดูเถอะครับเรื่องมันไม่ไปถึงไหน นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง ยกตัวอย่างให้ฟังว่า
ความขมขืนกับเรื่องตำรวจ ที่นอกลู่นอกทางนอกแถวมีความขมขื่นกับความยุติธรรมที่เบี่ยงเบนมานานแล้ว
ฉะนั้นก็รออีกนิดนึงครับถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่นานเราจะมีกฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจออกมาแก้ปัญหานี้ได้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับรอมาได้สักพักแล้วรอ อีกหน่อยจะเป็นไรครับอาจารย์สุภาพ นะ ครับผมค่ะเออครับใกล้แล้วใกล้แล้วถ้าดูตามนี้ นะใกล้ แล้วครับ ครับ เออ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็อาจารย์ไม่ปล่อยเรื่องนี้แน่นอนนะคะ เพราะ ว่ามีการพยายามอัปเดตข่าวตลอดเป็นระยะระยะเลย แฟนๆรออยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ครับตามตามต้องตาม ครับต้องตามครับครับสวัสดี ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย